สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวสารในวงการบันเทิงมากมายเลยนะคะข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะ
ไทยรัฐทีวีเตรียมที่จะนำเสนอพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงพระราชนิพลหลากหลายบทเพลงอันทรงคุณค่า
กับรายการพิเศษที่มีชื่อว่าบทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมกับชมรมดนตรีสโมสร
สร้างสรรค์รายการพิเศษบทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์
เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าในฐานะองค์อัครศิลปิน
บทเพลงพระราชนิพลเกือบสามสิบบทเพลง
โดยมีคิงพิรวัตรอัธนาค ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี รับหน้าที่ดำเนินรายการ
พร้อมบอกเล่าเรื่องราวของบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงคุณค่าและน่าจดจำ
ซึ่งเจ้าตัวรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับหน้าที่นี้
และเชื่อว่าตลอด สอง ชั่วโมงเต็ม ผู้ชมจะต้องซาบซึ้งไปกับบทเพลง
และสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่สื่อสารผ่านตัวโน้ต
พร้อมย้ำว่าผู้ชมไทยรัฐทีวีไม่ควรพลาด
ก็วันนี้ตื่นเต้นนะครับเพราะว่ากลับมาได้ช่วยชมรมดนตรีสากลสโมสร
ระหว่างที่เราต้องถ่ายทอด เกี่ยวกับการจะนำเข้าสู่การแสดงแต่ละช่วง
เนื้อหาของสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยก็จะถ่ายทอดถึงพระอัจฉริยภาพของ
หลวงรัชกาลที่เก้า พูดถึงบทเพลงบางช่วงบางตอนของบทเพลงพระราชนิพนธ์
ซึ่งก็มีความภัยร้อแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ
ก็มีแอบน้ำตาซึมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายของรายการพิเศษ
ถ้าผู้ชมไม่ชม นั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก
ดังนั้นอยากให้ชมกันเยอะๆครับ ทุกท่านจะได้เห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์
รวมทั้งจะได้เห็นว่าคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ที่เป็นตัวแทนของทุกๆคนมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน
เพื่อเทิดทูลพระอัจฉริยภาพของพระองค์ มีศิลปินรับเชิญมากมาย
ดังนั้นอยากให้เปิดหน้าจอรอชมเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศิลปินระดับคุณภาพอีกมากมาย
รวมถึงโต๊งเหน่งรัฐกล้าวอมรดิต
ที่จะมาร่วมโชว์เสียงร้องผ่านบทเพลงพระราชนิพล
โดยนักร้องสาวเสียงดีเผยว่า
ในฐานะสิทธิ์เก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพลครั้งนี้
เพราะแต่ละบทเพลงนอกจากจะมีคุณค่า
และสะท้อนในพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เป็นอย่างดีแล้ว
เพลงเหล่านี้ยังเปรียบเสมือนแบบฝึกหัดชั้นเลิศ
ศิลปินทุกคนได้พัฒนาความสามารถด้านดนตรีของตัวเองได้ดีอีกด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าชวนมาอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในวันนี้นะคะ
เพราะว่าเหมือนได้กลับมาบ้านเก่าได้มาเจอน้อง
แบบที่เราเคยร้องก็รู้สึกก็รู้สึกดีใจค่ะ
ในฐานะคนดนตรีคนหนึ่งนะคะ
ดิฉันเองมีโอกาสได้รู้จักกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
จนเรามีความเข้าใจว่าโอ้บทเพลงแต่ละบทเพลงนี้ไพเราะมากๆนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันพูดเสมอว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์
นอกจากจะแสดงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านในทางดนตรีแล้ว
เป็นแบบฝึกหัดที่ดีเหลือเกินให้กับนัก ดนตรีนักร้องทุกคน
รายการพิเศษบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
จะออกอากาศในวันที่ ห้า ธันวาคม
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันได้นะคะ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันที่ห้าธันวาคมสามทุ่มครึ่ง
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงอย่างที่คุณพีรวัตรได้บอกเอาไว้
เรียกว่าครบรถทีเดียวนะคะ นอกจากจะได้ฟังดนตรีเพราะๆแล้วค่ะ
ก็ยังได้ฟังเรื่องราวเรื่องเล่าที่นักดนตรีมีความประทับใจ
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ